หรือฝนที่พัดเข้ามาตกเนี่ยเกิดจากสภาพอากาศ
สภาพอากาศที่แตกต่างกันก็คือลมหนาวกับความชื้นมาปะทะกันนะคะ
ทำให้เกิดฝนแต่ว่าภาคอื่นของเราเนี่ยหลังจากนี้จะเริ่มหนาวแล้วค่ะคุณผู้ชม
ภาคเหนือนะคะมีหมอกในตอนเช้านะคะคุณผู้ชมมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่
ตามยอดดอยอากาศค่อนข้างเย็นค่ะอุณหภูมิต่ำสุด เก้าถึงสิบห้า องศา
ภาคอีสานอากาศเย็นในตอนเช้ามีลมแรงยอดภูหนาวอุณหภูมิต่ำสุด สิบถึงสิบห้า องศาค่ะ
ภาคกลางภาคตะวันออกนะคะมีฝนฟ้าขนองร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่
อุณหภูมิ ยี่สิบสามถึงสามสิบห้า องศาค่ะ คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร
ภาคใต้ทั้งสองฝั่งฝั่งอ่าวไทยเนี่ยฝนเยอะกว่าฝั่งอันดามันค่ะ
มีฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่จุดที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรค่ะ
ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลยังมีฝนร้อยละ สิบถึงยี่สิบ ของพื้นที่ค่ะ
อุณหภูมิในช่วงนี้สบายๆนะคะไม่ร้อนมากแต่หลังจากกลางสัปดาห์นี้ไป
บ้านเราจะหนาวเย็นกว่าเดิมค่ะเพราะฉะนั้นในระยะนี้นะคะอย่าลืมเตรียมเสื้อกันหนาวนะคะ
ได้ใช้แน่นอนค่ะคุณผู้ชม หลายประเทศรอบโลกนี้
พยายามที่จะรักษาสิ่งแวดล้อมแล้วก็มีมาตรการต่างๆมากมาย
ประเทศอังกฤษก็เช่นเดียวกันค่ะ รัฐบาลประเทศอังกฤษค่ะ
เตรียมแบนรถยนต์ขับเคลื่อนน้ำมันในอีกสิบปีข้างหน้าค่ะ
เพื่อลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ต้นเหตุของมลพิษนั่นเอง
แล้วก็เตรียมสนับสนุนให้คนหันมาใช้รถพลังงานไฟฟ้า

และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ